บางคนบอกตั้งใจไปเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันได้ไหม
ได้เราพาคุณผู้ชมไปที่อายุทยา
ไปขอพรกับพระพิคเนธแล้วก็เสี่ยงโชค

พระพิคเนตที่นี่แดงมาก

ถ้าสีไม่แดงไม่มีแรงให้พร
นี่แล้วหลายคนบอกนี่เลยฉันต้องมาที่นี่
แล้วต่อแถวเรียงกันยาวเหยียด

มากเลยนะคะไม่มีใครแย่งแตกแถวกัน

เขาจะเอาผ้ามารูปที่ท้องของพระพิคเนธค่ะ

เราไปที่นี่บ่อยแต่จุดนี้ยังไม่ได้เล่าเลย
วันนี้ถือว่ามาเปิดตัวแล้วกัน
คุณผู้ชมสาธุชนหลายคนเลยค่ะ
เริ่มสายศรัทธาในพระพิคเนตอยู่แล้วโอ้โห
มากันเยอะโอ้โหต่อแถวกันยาว เหยียดเออไปถึงถนนไหนฮะ โอ้ ยาว ไปละ มันมาถึงกรุงเทพยัง เออ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยฮอตฮิตเหลือเกินเพราะเอา จริงๆแล้วพระพิฆเนศก็เป็นเห็นบอกว่าแถวยาวไปจนถึงถนนเลยมั้งนะ เออถนนยาวแถวบางไทร เข้า สู่สายเอเชีย อีกนิดเดียว ถึงบ้านแล้วเนี่ย ครับ

แล้วพอมาอยู่ที่ฤษีเนียนธาตุพุทธคุณแล้วด้วย
ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังความเลื่อมสายศรัทธายิ่งเยอะมากขึ้น
หลังจากที่หลายคนขอพรพระพิคเนธแล้ว
ต้องมาร่วมพิธีลงหน้าทอง
ลงเส้นวาสนาเจิมรถเจิมกระเป๋าสตางค์

ลงไปอะไอ้ด้านหลังมือถือ
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์นี่ยิ่งกว่ากระเป๋าสตางค
นะมีทั้งเงินมีทั้งงาน
ใช่แล้วค่ะหลายคนเขาก็ใช้มือถือทำมาหากินนะคะ
บางคนบอกจะกลับไม่ได้ถ้าไม่ได้มาส่องตรงนี้

ถูกต้องอันนี้ก็โปร่งใสอันนี้ก็ชัดเจนเช่นกัน
สอบได้ไหม ตรวจสอบได้ไหมไม่แน่ใจ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไร